เอ้า

เป็นรายเป็นที่มีต้นเต็มทั้งคาดสู่เมืองด้วย

ช้างก็ไม่ออกช้างก็ย้อนเข้ามาหาคนข้างใน
เพราะว่ามันรู้สึกว่าข้างในเนี่ยปลอดภัยกว่าออกไปข้างนอก ที่รถอะครับตอนที่
รถที่ถนน เวลาช้างมันจะข้ามอะมันเหมือนมีไฟหัว มีมีลูกขายมาบอกยัง
มาที่ช้างนะครับ ตอนนี้ก็ใช่ครับไฟส่องสว่างส่องมารูช้างเห็นตอนแต่ตอนนี้ที่ช้างมันย้อนกลับสามรอบสี่รอบ
สองครับ หัวหน้าอาจอยู่ได้ ที่พี่เห็นเนี่ยมันมีทั้งหมดกี่ตัว
สี่ตัวครับสี่ตัว ตอนนี้สี่ตัวเนาะ ไม่รู้มันข้ามมาได้ไงก็ไม่รู้
คลองเนี่ยคลองหน้าบ้าน ผมมันมีทางข้ามอยู่ตรงเดียวตรงนู้นอะสี่ตัว
โอ้ยสะพานนั่นเหรอ อ่า ก็คือ มา ครบทั้งสี่ตัวเลยใช่ ไหมที่เห็นนี่เนี่ย ตรงเนี่ย คลองเนี่ยครับผม ทั้งสี่ตัว
ข้ามมาฝั่งนี้ได้ไง เชิงเขามีไหมอะ

ลูกขายลูกนี่ไอ ออกลงออกมาแล้ว ลูกขายมี อยู่ แต่ไม่มี สื่อสารสื่อสาร ตอนเช้า เห็น เห็นเห็นเห็นอยู่นะฮะ

สอง
ตอนแรกเขาเขาพังหมาตรงนู้นหมาเห่าไง